อาจารย์สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับเป็นบรรยากาศแห่งความสุขความสนุกสนานครับและเชื่อว่าไม่มีใครอยากจะเจอกับความโศกเศร้าและความสูญเสีย แต่ว่าที่ผ่านมาคนทำข่าวเองก็หดหู่ครับอาจารย์เพราะเรามักพบข่าวว่ามีคนสูญเสียจากอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยค่อนข้างมากในช่วงสงกรานต์นะครับ สวัสดีครับ
ดังนั้นปีนี้เอาลุ้นกันใหม่ รัฐบาลบอกว่ามีนโยบายมีมาตรการ โดยเฉพาะ เจ็ด วันอันตรายมาคุมเข้ม อาจารย์ครับ มาตรการนี้เนี่ยพอจะมีแววช่วยลดความสูญเสียได้บ้างไหมครับ ครับก็หวังว่าจะลดได้นะครับ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาความสูญเสียในช่วงเทศกาลสงกรานต์เยอะเหลือเกินครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทต่อปีครับ ถ้าเทียบไปแล้วนะครับ ถ้าเทียบเป็นเงินสามารถสร้างมอเตอร์เวย์ได้ สาม สาย นี่คือ

ดังนั้นนี่คือคำถามนะครับคุณผู้ชมว่า
เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
อาจารย์ครับเรามาถึงจุดที่ถนนสายรอง
มีความสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็อุบัติเหตุเนี่ย

ครับสาเหตุก็เป็นเพราะว่าถนนสายหลัก

และไม่สามารถเข้มงวดกวดขันได้เท่านะครับ
จึงมีการเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะนะครับ
และประชาชนก็ประมาทจากสายรองด้วยครับ
ถ้าอย่างนั้นปีนี้ครับอาจารย์
มาร่วมแรงร่วมใจกันปลุกจิตสำนึก
แก้ไขลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น

ในภาครัฐบังคับใช้กฎหมายนะครับ
ให้เข้มงวดกวดขันมากขึ้นนะครับ

ประชาชนและภาครัฐชุมชนนะครับ
ช่วยกันดูแลถนนสายรองดีๆครับ

ก็หวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีขึ้นนะครับ

นี่คือมาตรการและแนวทางข้อเสนอแนะในเบื้องต้น

พบกันใหม่ครั้งหน้าเช่นเคยทางไทยรัฐทีวีครับ